เรามาติดตามข่าวที่เป็นคลิปกันบ้างดีกว่า

ถ่ายติดวิญญาณของเด็กนั่งอยู่บนแคร่
แล้วแบบไม่มีหัวด้วยนะฮะ
ไปดูคลิปกันซะหน่อยนะครับ

ดิฉันอยากถามว่าไม่รู้ว่าน้องเขาแบบ
เล่นมือถือก้มหัวหรือเปล่า
ตามหลักการมันก็เป็นไปได้คุณ
เหมือนภาพลวงตาเนอะเขาก้มอยู่พอดีนะฮะ
นี่แหละครับคลิปสั้นหมอแมวเป็นคนถ่าย

แต่พอเอาคลิปมาดูขนลุกสู้เลยฮะ
ดูแล้วขนลุกจริงเพราะเด็กที่เห็นเนี่ย

หัวหายชัดเจนนี่หมอแมวบอกแบบนี้

บางคนถามว่านี่ภาพตัดต่อหรือเปล่า
บางคนบอกว่าโอ้โหเจอวิญญาณเจอดีซะละ
รีบไปสะดอกเคาะชะตาขาดแล้วมั้งนะฮะ
หมายถึงว่าคนที่ถูกถ่ายด้วยนะครับ
ส่วนคนที่ถ่ายเนี่ยก็เจอดีแล้วล่ะนะฮะ
แล้วก็หลายคนก็ถามว่ามันเป็นภาพตัดต่อไหม
หรือว่ายังไงพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์กันยังไงดี

แล้วก็คนถ่ายบอกว่าตอนนี้

ไม่รู้น้องไปอยู่ที่ไหน
คลิปสั้นขนลุกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ด นาที
หมายถึงตอนนี้นะแจ้งเวลาให้คุณผู้ชมทราบด้วย

ในมุมคุณผู้ชมมองยังไงกับเรื่องนี้นะคะ

โดยที่ไม่มีคนขับให้ไปดูสักนิดหนึ่งนะฮะ

คุณคือผมตกอกตกใจแทนพ่อค้าแม่ค้ามากกว่า
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็โอ้โหไม่รู้จะ

อันนี้ตกอกตกใจแรกแล้วนะคุณสืบสกุล
แต่พอเปิดดูที่รถไม่มีคนขับนั่งอยู่
ครับนี่ดูแม่ค้าผู้หญิงคนนี้ที่กำลังเก็บของอะไรอยู่ในรังเนี่ยนะฮะ

พอหันไปเห็นอ้าวพุ่งเข้าชนร้านเธอแล้ว
ส่วนแม่ค้าอีกคนนึงที่ใส่เสื้อสีดำใส่เอี๊ยมเนี่ยนะฮะ
ตอนแรกก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นว่ารถคันนี้ไหลมา
แล้วก็วิ่งหนีทันทีแล้วคุณดูนะแถวนั้นมีเด็กด้วย

เออนั่งเล่นอยู่นะฮะลองคิดดูถ้าเด็กเนี่ย
ไปวิ่งเล่นอยู่หน้าร้านหรือว่ามีคนอยู่หน้าร้าน
จะเกิดอะไรขึ้น ก็นี่แหละเด็กเป็นลูกแม่ค้า
แม่ค้ายังบอกเลยห่วงลูกอยู่ เออร้านที่เสียหายหนักสุดนะฮะ
ก็คือร้านถั่วปั่นห้าสีน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ
เขาก็มาเปิดร้านตอนเช้าแล้วทีมข่าวของเราก็ไปถาม
ถึงเหตุระทึกตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้เป็นตลาดโต้รุ่งนะฮะคิวรถนางรองอำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีรำนะครับก็คุณพี่เจ้าของร้านเนี่ย
ผมแอบนิดหนึ่งคือร้านเขาน่ากินมากคุณ
น่ากินมากนะเป็นน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ
มีถั่วปั่นห้าสีสุขภาพจริงเลยพี่
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะกำลังเก็บของเข้าร้านอยู่

เพราะดีที่รถมันไหลมาไม่แรงทำให้ร้านเสียหายเล็กน้อยนะครับ
หลังจากรถหยุดสนิท
เพื่อนข้างร้านที่เป็นผู้ชายเดินไปเคาะกระจกรถ
เพื่อไปบอกคนขับคิดว่าเอ๊ะหลับหรือเมาอยู่ในรถหรือเปล่า
ปรากฏว่ารถก็ไม่ได้ล็อกเปิดประตูเข้าไปอ้าวไม่มีคนขับ
ทุกคนที่อยู่แถวนั้นขนลุกสู้เหมือนกัน
ตกใจคิดว่าผีขับแน่
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ได้คุณนะฮะ
คุณเฟื่องฟ้าเจริญวันวัฒนาแม่ค้าขายถั่วปั่นห้าสี
ก็บอกว่าเห็นรถกระบะสีขาวคันนี้มันจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม
ค่อยเคลื่อนเข้ามาแล้วก็ข้ามถนนมาเลยนะฮะ
มาทางร้านเธอแต่เธอไม่ทันสังเกตเห็น
เพราะรถมันไหลมาช้า ช้าเลยนะฮะ
ตอนแรกคิดว่าคนขับจะเลี้ยวรถ
แล้วเธอพอหันมาเห็นแล้วแล้วก็เพื่อนข้างร้านหันมาเห็น
ก็พยายามบกไม้บกมือนะเห็นเพื่อนข้างร้านผู้ชายไหม
พยายามบกไม้บกมือเอ้ยมันจะชนแล้วเอ้ย
แต่ปรากฏไม่ทันการนะครับ

ใช่หนูก็ไม่หลบเพราะว่าหนูคิดว่ามีคนอยู่ข้างใน
หนูก็ยังหวังดีพี่มันจะชนแล้วหนูก็ยังบอกเขาแบบ
ก็คือทำมือบอกไว้ว่าคิดว่ามีคนอยู่ อ่าใช่
ใช่คิดว่ามีคนอยู่เพราะว่าปกติก็คือรถถ้าจะมา
บางทีมาฝั่งนี้เขาก็จะเลี้ยวมาใกล้ร้าน
มันก็คือเหมือนแบบชินอะพี่ชินว่ารถ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่รถถ้าโค้งมาหรือไม่ก็โค้งไปอย่างนี้

มันก็จะแบบเฉียดร้านหน่อย
เพราะว่าเราก็อยู่ริมทางอย่างนี้นะคะ
แล้วเธอบอกว่าโอ้โหลูกสาวของเธอสามขวบเนี่ย

โชคดีที่เด็กไม่วิ่งออกมาหน้าร้าน

แล้วก็ตรงร้านของเธอมันเหมือนเป็นตรงสามแยกพอดี
ธรรมดาก็จะมีรถเลี้ยวขวาผ่านหน้าร้านของเธอ
บางคันก็ใกล้แล้วก็ประชิดร้านของเธอเหมือนกัน
แต่ก็เลี้ยวรอดทุกร้านนะฮะทุกครั้ง
แต่รถคันนี้เอ๊ะทำไมเลี้ยวไม่รอดนะฮะ

เจ้าของรถก็วิ่งมาตามรถตัวเองนะ
วิ่งมาตามรถตัวเองบอกเฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วนะฮะ
แล้วก็เจ้าของบอกว่าโอ้ขอโทษที
จอดทิ้งไว้เอ้าเบรกมือก็ดึงแล้ว
แต่สงสัยเบรกมือเสีย

แล้วก็ลองดึงลองดึงเอ้ามันเสียจริงด้วย

แต่ไหลมาไม่แรงแบบนี้ตรวจเช็คสภาพรถของท่านด้วย
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความเชื่อไม่ใช่เรื่องผีสาง
แต่ว่าเป็นเรื่องของสภาพรถนะครับ